นี่ค่ะเมืองร้างแหล่งท่องเที่ยวนะคะวันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ทีมข่าวของเรานี่ค่ะคือนี่คือบรรยากาศสดนะคะ อยู่ที่จังหวัดกระบี่ค่ะที่หาดอ่าวนางคือตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มนิดๆถ้าเป็นช่วงเวลาปกติไม่ใช่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้านหลังไม่มืดแบบนี้นะคะครับ อ่า
นี่มืดตึ๊บเลยนี่มืดตึ๊บเลยปกติจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวคือเป็นเมืองไม่หลับไหลอะค่ะ
ล่าสุดสถานการณ์ณเวลานี้เป็นเมืองร้างอย่างไรติดตามจากคุณศักดิ์สิทธิ์
นะคะ คุณเข็มสอนคุณภาคภูมิครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนเลียบหาดอ่าวนาง
จังหวัดกระบี่ครับถนนตรงนี้ ปีก่อนนี้นะครับ
เต็มไปด้วยผู้คนเดินกันควักไขว่กันไปหมดแต่ตอนนี้คุณผู้ชมอย่างที่เห็นด้านหลังขณะนี้
ทุกร้านปิดสนิทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
เป็นร้านอาหารก็ปิดนะเป็นร้านข้าวเป็นร้านขายของเป็นร้านผับบาร์
ปิดหมดเลยนี่คือสภาพที่ปิดมาเป็นแรมปีเลยนะครับ
สภาพที่อ่าวนางตอนนี้เรียกได้ว่าเงียบเหงา อีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันถนนตรงนี้เนี่ยยาวประมาณเกือบหนึ่งกิโลเมตร
ไม่มีเลยนะครับไม่มีใครขายของไม่มีคนมาเดินไม่มีนักท่องเที่ยว
เช่นเดียวกับซอยนี้นะคุณผู้ชม ซอยนี้จะเป็นซอยที่เรียกได้ว่าเป็นผับบาร์ด้านใน
นี่นะฮะดูสภาพถูกทิ้ง ร้างเอาไว้เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยว
ไม่มีใครมาเลยสภาพก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเงียบเหงาเงียบสงัด
คล้ายกับจะเป็นเมืองร้าง แต่ยังโชคดีนะครับตอนเช้ายังมีผู้ประกอบการบางรายเนี่ย
เปิดร้านขายของกันอยู่ ที่เป็นภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมจะได้เห็นกันแบบนี้
ถ้าเทียบกับเมื่อประมาณปีที่แล้วคุณผู้ชมถนนเส้นนี้นะครับ
ถ้าเทียบปีที่แล้วช่วงเวลานี้เหมือนกันช่วงนี้เป็นช่วงไฮซีซั่นด้วย
เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวต่างชาติคนไทยมาที่นี่กันเยอะแต่คุณผู้ชมเห็น
นี่นะฮะ โล่งเลย นี่คือสภาพที่เกิดขึ้นจริงๆหลังการระบาดของโควิดรอบแรก
และนี่ระลอกใหม่รอบที่สองทำให้ผู้ประกอบการแล้วก็ร้านค้าต่างๆที่อยู่
ถนนเรียบ หาดอ่าวนางตอนนี้น่ะ ต้องปิดกิจการหนีกันไปหลายรายเลยนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุยกับผู้ประกอบการนำนำ ทัวร์ที่เป็นเรือเนี่ยนะครับ
เป็นเรือโทงที่ออกไปยังหาดต่างๆเขาบอกว่าวันนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับ
เรือเนี่ยไม่สามารถออกได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะประกอบกิจการได้
รายได้เนี่ยเป็นศูนย์ บางรายนะครับ
เรือเนี่ยต้องปรับใหม่ดัดแปลงใหม่ไปเป็น ออกไปหาปลา
ออกไปหาแมงกะพรุนเพื่อประทังชีวิตไปแต่ละวันเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยนะครับ
ออกทะเลออกได้แต่ว่าคือมันไม่มีเกี่ยวกับว่า
เหตุผลเพียงพอที่ว่าจะออกไปเพื่อ อะไร ถ้าก่อนหน้านี้โอเคด้วยเหตุผลก็คือว่าเพื่อพานักท่องเที่ยวไปเที่ยว
ทำให้เกิดรายได้ ทั้งของผู้ประกอบการ และก็ทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วก็ร้านค้าต่างต่างที่นี่แต่ในปัจจุบันนี้เมื่อไม่มีนักท่องเที่ยว
ที่สะดวกในการเดินทางมาเที่ยว ทำให้รายได้ค่อนข้างจะเป็นศูนย์ ครับผม
ทั้งหมดนี้คือที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นเรือของของชาวบ้านที่จะรับนักท่องเที่ยว
ไปอ่าวไล่เลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับตอนนี้คือไปไม่ได้เลย เป็นศูนย์เลยไหม
ถูกต้องครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเขาไม่สามารถเดินทางเข้ามาได้
ทำให้ เรือที่เราเห็นมากมายที่จอดอยู่ที่นี่เขาก็ไม่สามารถจะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้
ก็หลายๆคนก็อาจจะปรับตัวโดยการที่เปลี่ยนมาทำการประมงบ้างครับผม
เปลี่ยนมาทำงานในรูปแบบของการรับซ่อมหรือว่า ทำการก่อสร้างหรือว่าเกี่ยวกับ
เพราะบางครั้งการหาปลาหาปู ทำประมงเพียงอย่างเดียว
คุณผู้ชมดูนะฮะที่ที่คุณผู้ชมจะเห็นนี่คือเป็นเรือ ครับผมเรือโท

เอาหลังคาไปเพิ่มพื้นที่ภายในโดยการเอาไม้รองนั่งออกไปครับผมครับ
และก็เป็นการปูพื้นตะข่ายเพื่อในการที่เราจะสามารถเก็บแมงกะพรุนเอาไว้ในเรือได้
แล้วก็เป็นการถ่ายออกได้อย่างสะดวก

เมตรเนี่ย ไม่มีการเปิดบริการ
ร้านค้าต่างๆปิดไม่มีคนเดินจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ ทีมข่าวของเราพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราคุณเสกสรรเนี่ยพร้อมแล้วตอนนี้สตาร์ทรถรอไปแล้วนะฮะ รถสามล้อของเราเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมขับไปดูกันเลยตลอดแนวยาวนี้ว่าร้านไหนเปิดกันบ้างแล้วก็จะเป็นเมืองร้างอย่างที่เขาพูดกันจริงหรือเปล่าตามมาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราขอขึ้นสามล้อก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะนั่งข้างหน้าตรงนี้

รายได้หายกันไปหมดบางร้านต้องปิดกิจการโรงแรมตอนนี้ การระบาดรอบสองก็ปิดไปหลายร้านเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะเป็นมุมนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเจอร้านไหนที่เปิดเดี๋ยวจะเข้าไปคุยกันเลย นี่นะคุณผู้ชมดูสภาพรถยังไม่มีเลยนะครับ เนี่ยนะคุณผู้ชมครับตอนนี้ร้านต่างๆร้านขาย

เมล็ดสองแก้วเองร้อยเก้าสิบแปด
ต่อวันนะ ตั้งแต่โควิดระบาดมาสองรอบนี่คือเป็นยังไงบ้าง
เงียบมากเลย ไม่มีลูกค้าเลย

ทำไมถึงถึงยังเปิดอยู่ ทำไมถึงยัง

เพราะว่ายังไงบางอยากสู้อยาก ยังไง อยาก สู้นะ ก็
เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดเราก็ตอนนี้ก็คือไม่ได้มีกิจการอื่น

แล้วก็เพื่อไม่อยากให้มันว่ามันจะดูเหมือนมันเงียบเหงาเกินไป
ก็พยายามเพราะว่า ก็ยังไม่สามารถที่จะหาอะไรอย่างอื่นทำได้
เราก็พยายามที่ว่าเออเผื่อว่าจะจะพอมี นักท่องเที่ยวมาบ้าง

อยากจะให้ภาครัฐช่วยอะไรบ้างไหมฮะ อยากจะให้ภาครัฐช่วยอะไรบ้างไหม
ถ้าพูดตามตรงนะ ก็ สำหรับผู้ประกอบธุรกิจนะ
เราก็ไม่อยากให้ว่าคนผู้ประกอบการต้องมาเยียวยากันเอง

เพราะว่าตอนนี้ก็คือเรียกว่าผู้ประกอบการต้องเยียวยากันเอง
เหมือนอย่างพี่เช่าที่เจ้าของที่ก็โอเค
ไม่เก็บค่าเช่า ก็แสดงว่าเราต้องเยียวยากันเอง

อยากให้ช่วยในแง่ว่า ถ้ามันมีวัคซีนเร็วมากก็จะดี
อย่างน้อยก็กระตุ้นความเชื่อมั่นของต่างชาติ
เผื่อว่าจะเข้ามาได้ หรือภาค เอ่อไม่ว่าจะเป็นธนาคาร
หรืออะไรถ้ามีนโยบายการ เยียวยาผู้ประกอบการ
ที่มันที่มันมีเงื่อนไขที่มันดีกว่านี้มันก็น่าจะช่วยได้มากอะไรอย่างนี้

ขอบคุณมากครับนี่เป็นเสียงสะท้อนของผู้ประกอบการ
อีกหนึ่งผู้ประกอบการที่ยังคงเปิดให้บริการอยู่ตอนนี้นะครับ
ต้องบอกได้ว่าสงสารอ่าวนางจริงๆนะครับ
ที่ตอนนี้หลายร้านเนี่ยปิดให้ ปิดกิจการกันไปหมดแล้วนะฮะ
ให้คุณผู้ชมดูภาพอีกสักรอบหนึ่ง
ถนนตรงนี้คุณผู้ชมจะบอกได้ว่ากลางคืนเนี่ยนะครับ
นักท่องเที่ยวเดินกันเต็มไปหมดเลย
รถราเต็มไปหมดเลยโรงแรมหลายแห่งตรงนี้ก็เต็มไปหมดเลยแต่ตอน
ปิด ให้บริการกันหมดแล้วนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศจริงที่เกิดขึ้นที่อ่าวนาง นะครับ

อยากจะให้มีวัคซีนเร็วอยากจะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเร็ว
แล้วก็อยากจะให้โควิดรอบนี้หายไปเร็ว
เพื่อจะให้ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยกลับมาเปิดบริการกันตามปกตินะครับ
แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดที่ผมพาคุณผู้ชมไปดูในวันนี้ที่หาดอ่าวนางจังหวัดกระบี่ครับ
ท่านผู้ชมอยากให้คุณศักดิ์สิทธิ์ไปเจาะพื้นที่ไหน
แหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบตอนนี้
ฝากข้อความเอาไว้นะฮะไลน์ที่หน้าจอหรือว่าเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะคุณศักดิ์สิทธิ์ลงพื้นที่ต่อเนื่องเลยนะคะเงียบจริงนะคุณภาคภูมิ
ตอนนี้ทุกคนทั้งโลกรอเหมือนกันคือวัคซีน